ท่านผู้ชมครับไปดูความเคลื่อนไหวที่บ้านกกอกที่มุกดาหารหน่อยนะฮะ
เป็นความเคลื่อนไหวในเหตุการณ์รอบข้างคดีน้องชมพู่นะครับ
ท่านผู้ชมจำได้ใช่ไหมครับที่มีชาวบ้านที่กกอกสักสี่สิบคนได้
รวบรวมรายชื่อไปยื่นต่อศูนย์ดำรงธรรมของอำเภอดงหลวงนะฮะให้นายอำเภอ
เป็นคนต่างถิ่นที่เข้ามาปักหลักอยู่ในหมู่บ้านมาตามติดชีวิตลุงพลนะ
ค่ะลุงเขยน้องชมพู่อะแต่ชาวบ้านเขาบอกว่าโอ้โห
มันคุกคามวิถีชีวิตของพวกเขาด้วยนะครับวันนี้ทางจังหวัดนะครับ
นำโดยนายประหยัดคุณมีประหลัดอาวุโสอำเภอดงหลวง
พร้อมกับเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปนะครับไปที่บ้านกกอกนะฮะ
ก็ใช้สถานที่ที่วัดบ้านกอกนะฮะ
ก็มารับฟังความคิดเห็นของชาวบ้านนะฮะ
แล้วก็ให้ชาวบ้านเนี่ยเอาหลักถงหลักฐานต่างหรือความไม่สบายใจเนี่ย
มาร้องเรียนกันเพิ่มเติม

ที่จุดที่ศูนย์ที่ทางจังหวัดเข้ามารับฟังเรื่องร้องเรียนต่างของชาวบ้านที่กกอกนะฮะ
นางสาวิตรีและนายอนามัยวงศรีชาพ่อและแม่ของน้องชมพู่
วันนี้เอาเอกสารหลักฐานยี่สิบชุดมาร้องเรียนกับเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ ค่ะ
นี่ฮะแม่ของน้องชมพู่นะฮะนางสาวิตรีบอกว่าที่ผ่านมาไม่เคยออกมาร้องเรียนเรื่อง
นะเพราะว่าเธอเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ร่วมลงชื่อกับชาวบ้านกกอกราวสี่สิบคนด้วย
ที่เข้ามาในพื้นที่มาตามติดชีวิตของบุคคลแต่ว่ามาคุกคามวิถีชีวิตของชาวบ้าน
นางสาวิตรีบอกว่าอย่างตัวเธอเนี่ยกระทบเธอมีหลักฐานมาให้ดู
ก็คือข้อความและข้อมูลที่กลุ่มยูทูบเบอร์เอาข้อมูลอันเป็นเท็จ
เอาไปเสนอเอาไปด่าเธออย่างหยาบคายที่ผ่านมาไม่เคยตอบโต้
เพราะว่าต้องทำมาหากินก็เลยไม่สนใจ แต่กลุ่มเหล่านี้กลับไม่ยอมหยุด ค่ะ
อย่างเช่นเวลาที่เธอเปิดร้านขายผ้าเพราะว่าขายทางออนไลน์ด้วยขายอยู่ที่บ้าน
กลุ่มยูทูบเบอร์จะเข้ามาปั่นป่วน มาทำนู่นนี่นั่นแล้วมาหาว่าขายผ้าราคาแพง
คุกคามไปเรื่อยนะครับมาด่าหยาบคายก็มีทำแบบนี้มาหลายเดือนแล้ว
นับตั้งแต่เกิดคดีของลูกสาวค่ะแม่ของน้องชมพู่บอกว่า
แล้วแม่ไปแจ้งความตำรวจเรียกไปสอบปากคำแล้วเวลาไปเจอกันที่โรงพัก
หน้าก็ทำเป็นขอโทษยอมรับผิดต่อไปจะไม่ทำอีก
พอออกจากโรงพักก็มาด่าเธออีกไม่ยอมหยุดพฤติกรรม
เพราะฉะนั้นหากเป็นไปได้อยากให้กลุ่มยูทูบเบอร์เหล่านี้ออกจากหมู่บ้านไปเลย
แล้วไม่ใช่แค่เธอที่เดือดร้อนชาวบ้านคนอื่นก็เดือดร้อนเหมือนกัน
ที่มาวันนี้คือมาตามคำเรียกร้องของชาวบ้านเรื่องเดือดร้อนจากยูทูบเบอร์
และแม่ก็เป็นหนึ่งในนั้นแม่คิดว่าแม่ก็เป็นชาวบ้านกรอก
ก็ควรจะมาเรียกร้องสิทธิ์ของตัวเองด้วยเขาไม่
คนนี้คืออยู่ในหมู่บ้านเรามาตลอด อ่าแล้วทำไมคะเขาเขาเอาข้อมูลเอาอะไรไปบ้าง พี่อันพี่อันพี่อัน อะหยาบๆเลยนะแม่จะอ่านให้ฟังสรุปถุงมือเป็นของกู้ภัยเฉยเลย กู้ภัยมันเป็นรุ่นธรรมดาอีกแบบหนึ่งคือทำ
ล่ะ คุณมาถามเราหรือเปล่า คุณได้ข้อมูลมาจากไหน แล้วคุณเป็นนักข่าวหรือเปล่า ขออนุญาตเราไหม ลงภาพต่างๆ เกี่ยวกับคดี
คือประมาณว่าแม่เนี่ยเดือดร้อนจากยูทูปเบอร์ นานแล้ว
นานมาแล้วทั้งกดดันทั้งอดทนนี่แปดเดือนแล้ว
อย่างพวกนี้นะเคยขออนุญาตเราไหม
แม่จำได้ว่าครั้งหนึ่งสื่อหลักขอสัมภาษณ์ลุงอืม
เขาถามว่าขออนุญาตหรือยังแม่ก็อยากจะถามเหมือนกันว่าขออนุญาตแม่หรือยัง
นี่ดูมาเทร้านผ้าแม่ ไม่ต้องอดทนแค่ไหนแม่ไม่เคยปีปากเลย
กลุ่มยูทูปเปอร์กลุ่มนี้เขาอยู่ในพื้นที่เข้ามาที่บ้าน
หรือมาทำพฤติกรรมคุกคามอะไรแม่ไหมคะกลุ่มนี้คือมาที่บ้านเลย
ตอนที่แม่เปิดร้านขายผ้า ตอนนั้นยอดยอดสั่งผ้าของแม่ตกวูบเลย
สำหรับกลุ่มนี้ที่มาคือมาเช็คราคาผ้าที่บ้านที่ร้านมาเช็คราคา
แล้วก็ประมาณว่าไปเทียบกับอีกร้านนึงอืม
ว่าเราขายของเกินราคาหรืออะไรประมาณนี้คือจะหยาบมาก
อันนี้มีประมาณกี่ลายคะที่มายื่นก็เยอะอยู่ค่ะ
อาจจะมีบางคนที่อยู่ในบ้านกกอกด้วยเขาพยายามสื่อให้ คนทั้งประเทศรู้ว่า
พวกเราเป็นจอมโกหกจอมตอแหลหรืออย่างนั้นอย่างนี้ในภาพที่ไม่ดี
สำหรับแม่คือถ้าเป็นไปได้นะ อย่าลุกลานเราอีกเลย
ทำอะไรก็ได้หยุดซะออกไปจากหมู่บ้านนี้ก็ได้
นี่นะคะคือแม่ของน้องชมพู่ก็บอกว่าขอพูดในฐานะที่แม่เองก็เป็นชาวบ้านกกอกเหมือนกัน
ส่วนชาวบ้านกกอกอีกคนนึงค่ะก็เป็นคนที่ร่วมลงชื่อเรียกร้องให้กลุ่มยูทูบเบอร์ต่างถิ่นออกจากหมู่บ้านนะคะ
ก็บอกว่าพอยื่นเรื่องไปแล้วเนี่ยกลุ่มยูทูบเบอร์บางคนมีการสร้างกระแสทำให้ชาวบ้านแตกแยกกัน
เช่นสร้างกระแสว่าการร้องเรียนครั้งนี้ไม่ได้มีผู้ใหญ่บ้านมาเป็นพยาน
ผู้ใหญ่บ้านไม่ได้รู้เห็นอะไรด้วยเลยหรือการออกมาร้องเรียนครั้งนี้มีการรับเงิน
รับผลประโยชน์กันแล้วก็อ้างว่าไปเกี่ยวกับการที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบ
ท่อนไม้มะค่าแต้ของลุงพล ชาวบ้านกกอกคนนี้บอกว่า
ขอชี้แจงแบบนี้เลยนะคะไม่ได้มีการรับเงินอะไรทั้งสิ้น
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการตรวจสอบไม้มะค่าแต้ของลุงพล
และที่สำคัญมีการติดต่อปรึกษาผู้ใหญ่บ้านตลอดเจตนาเดียวของชาวบ้านกกอกก็คือ
ต้องการให้ยูทูบเบอร์ต่างถิ่นออกไปจากบ้านกกอกเพราะอยากจะอยู่กันอย่างสงบสงบเหมือนเดิมอะค่ะ
เห็นได้ชัดเจนเลยอ่าทั้งตัวปั่นตัวป่วนเต็มไปหมดเลย
มันก็มีไลฟ์สดของยูทูบเบอร์ช่องหนึ่งตบละห้าร้อยใครใครก็คงจะเห็นเนาะแล้วก็ต่อมาก็จะมี
จะมีบุคคลมือที่สามเรียกว่ามือที่สามเนอะพยายามมาป่วนว่าเนี้ยรายชื่อที่เอ่อ
สี่สิบกว่าคนอะที่เราเอาไปอะเขาก็บอกว่าเราน่ะไปเสนอให้ออกมาตรวจสอบไหม
ซึ่งจริงแล้วมันไม่ใช่ไงใช่ไหมมันเป็นคุณอะไรนะอัจฉริยะแล้วก็เรื่องไม้น่ะ
เราก็ไม่เราไม่เรารู้ตั้งนานแล้วว่ามันเป็นไม้อะไรถ้าเราจะฟ้องเราฟ้องไปตั้งนานแล้วค่ะ
แล้วไม่ฟ้องป่านนี้แล้วก็ปั่นอีกว่าไอ้คนที่ไปยื่นหนังสือน่ะ
มันได้ค่าจ้างสมัครใจไปเองค่ะ แล้วก็ทำแบบ ไม่ได้ทำค้ำหน้าค้ำตาผู้ใหญ่ด้วยนะคะ
ค่ะ เราทำงานทุกอย่างคือเราปรึกษาท่านผู้ใหญ่ค่ะ ถ้าถามว่าเราน่ะ
มีส่วนได้ส่วนเสียไหมเราไม่มีนะเราไม่มีแต่ว่าคือเราไม่ได้ชอบไง
ที่เขามาคุกคามกับกับหมู่บ้านของเราถึงแม้คนที่เจอตรงตรงไม่ใช่เรา
ใช่ไหมเราก็ไม่ได้อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นถึงแม้จะเกิดขึ้นแบบ
กับคนสองคนเราก็ไม่ต้องการเพราะว่าคนคนนั้นก็คือคนในหมู่บ้านของเรา
เช่นกันค่ะแล้วก็อยากรู้ว่าเนี่ยถ้าลุงรู้ว่าถ้าลุงรู้ว่าเขา
คุกคามชาวบ้านจริงจริงน่ะลุงเคยรับปากว่าจะให้ออกไปจาก
พื้นที่ก็เราก็คอยดูอยู่ค่ะลุงคงทำได้เลยค่ะลุงเขาคนเก่ง
ทีนี้ค่ะกลุ่มยูทูบเบอร์ที่ลงพื้นที่ไปฝังตัวอยู่ในบ้านกกอก
เนี่ยนะคะส่วนใหญ่ก็ไปตามติดชีวิตลุงพลแบบเนี้ยค่ะอืม
เราก็ไปถามลุงพลเหมือนกันว่ารู้สึกกังวลใจอะไรไหมที่ชาวบ้านกกอกเขาลงชื่อ
อยากจะให้ยูทูบเบอร์ต่างถิ่นออกจากพื้นที่ไปลุงพลบอกว่าก็ไม่กังวลนะคะ
เพราะว่ายูทูปเบอร์ที่มาตามติดชีวิตลุงพลเนี่ยไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้ใคร
ลุงพลบอกแบบนี้ครับบ่ายสามโมงวันนี้ค่ะนายประหยัดคุณมีประหลัดอาวุโสอำเภอดงหลวง
พร้อมทีมงานก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบโฮมสเตย์มีอยู่ยี่สิบหลังอะค่ะ
อยู่ใกล้ใกล้กับบ้านลุงพลนี่ป้าแตนด้วยนะคะใช่ก็คือพอยูทูบเบอร์เขาลงพื้นที่ไป
ไปฝังตัวอยู่เนี่ยเขาก็ต้องมีที่พักถูกไหม
เพราะเขามาจากต่างถิ่นก็เลยไปตรวจสอบตรงนี้ดูหน่อย
เจ้าหน้าที่ก็เลยบอกป้าแตนด้วยว่าป้าแตนกับลุงพลต้องช่วยกันนะ
เรื่องของการเว้นระยะห่างทางสังคมเรื่องของมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า เนี่ย
เดี๋ยววันจันทร์ที่ยี่สิบห้ามกราคมจะมีการเชิญลุงพล
เหล่ายูทูบเบอร์ไปให้ข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยนะคะ
แล้วก็เนี่ยค่ะประเด็นที่ชาวบ้านไปลงชื่อร้องเรียนกันเนี่ย
ก็ต้องคุยกันก่อนในเบื้องต้นคุยกับยูทูบเบอร์ด้วยคุยกับลุงพลด้วย